วันเจ็ดวันอาจจะตรวจเป็นขีดเดียวแล้ว

ง่ายบ้างหายใจไม่เต็มปอดอะไรแบบนี้
คือแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปทีนี้มันจะมีผลกับสุขภาพร่างกายของเราอย่างไร
วันนี้ค่ะอาจารย์สุภาพเนี่ยนะคะจะมาขีดเส้นใต้เรื่องนี้กัน
ไปติดตามพร้อมกันได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่คุณน้ำแข็งยกมาเนี่ย
คนเขาก็สงสัยกันเยอะนะโดยเฉพาะคนที่ติดโควิด และหายแล้ว
แต่ว่ายังมีอาการที่คล้ายกับว่ามันยังไม่เหมือนเดิม
เพลียเหนื่อยง่าย นอนไม่ค่อยหลับถึงนอนหลับตื่นแล้วก็ไม่สดชื่น
คือมีความรู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิม บางคนก็บอกนี่แหละลองโควิด
แต่บางคนบอกไม่ใช่มันเป็นอาการปกติ เราจะรู้ยังไงว่าเราติดลองโควิด
เรายังมีเชื้อโควิดอยู่เป็นลองโควิด แล้วเราควรจะทำยังไงไปหาหมอไหม
แล้วถ้ามันจะอยู่กันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันอยู่กับเรานานไหมมันถึงจะหาย
ในโลกออนไลน์ก็แชร์กันเยอะ รู้จริงมั่งรู้ไม่จริงมั่ง
แต่ว่าวันนี้ผมจะคุยกับคนที่รู้เรื่องนี้จริง
คือนายแพทย์อัฐศิษย์ศรีสุบัติ ที่ปรึกษากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
คุณหมออยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ

มันเป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจากที่
นี่อาการที่มีอยู่เนี่ยครับในเรื่องของคำจำกัดความหรือว่าคำนิยามที่
การอนามัยโลกเนี่ยก็บอกว่าเป็นอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับ
หรือว่ามันเกิดต่อเนื่องจากการที่เราเป็นโควิดอยู่จนกระทั่ง
เชื้อแล้ว อาการนี้อาจจะยังเหลืออยู่ก็ได้ หรือเราหายไปแล้ว แต่เรามีอาการเกิดขึ้น
หลังจากที่หายไปแล้วก็ได้
ภายในสามเดือนนับตั้งแต่เราเริ่มมีอาการครั้งแรกนะครับ
หลังจากที่เราตรวจอาการพบเชื้อแล้วเราก็เพราะว่าในสามเดือนนี้
อาการยังมีอยู่นะครับแล้วก็อาการเนี่ยยังมีต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อยสองเดือน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่พูดตอนต้น
เพราะฉะนั้นเราจะต้องวิเคราะห์
ระบบหัวใจหลอดเลือดระบบทางเดินหายใจระบบประสาท
ผิวหนังหรือเส้นผมก็ได้นะครับ หรือว่ามีเกี่ยวกับอาการทางกลุ่มอาการทางจิตก็ได้
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันอยู่ในหลายระบบนะครับ
ทีนี้ก็มีคำถามถามว่ามันหายจากโควิดแล้ว

ความเข้าใจว่ามันเกิดจากตัวไวรัสที่เรารับเข้าไป
แล้วหลังจากที่ไวรัสเนี่ยถูกกำจัดไปแล้ว
เนี่ยมันมีชิ้นส่วนบางอย่างของไวรัสอาจจะหลงเหลืออยู่

แล้วก็พวกนี้เกิดภูมิต้านทานของร่างกาย

มันจะไปมันไปต่อต้านหรือไปทำลายระบบต่าง
ถ้าไปที่ระบบหัวใจหลอดเลือดก็เกิดผลกับหัวใจหลอดเลือด
ถ้าไปที่ระบบประสาทก็เกิดผลต่อระบบ
ต่างครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ตัว ตัวสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับ
มันก็เลยเป็นส่งผลที่ต่อเนื่องตามมาครับ

ถ้าสมมุติว่าอย่างผมเนี่ยเคยติดโควิดแล้วหายแล้ว
แต่ผมมีความรู้สึกว่าร่างกายผมกลับมาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม
ผมควรจะหนึ่งปล่อยไว้นานๆแล้วเดี๋ยวมันก็ คืนสู่ภาวะปกติเอง
หรือสองเอ๊ะถ้าปล่อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อการทำงานของร่างกาย
เราควรจะทำยังไงควรจะไปหาหมอควรจะไปตรวจหรือควรจะไปยังไงไหมครับ

เท่าที่เราทราบเนี่ยครับอาการส่วนใหญ่ที่เราพบเลยนะ
ตอนนี้เราได้พยายามรวบรวมข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลจาก คนที่เป็นโควิดแล้วนะครับ
แล้วก็ให้รายงานกลับมาเนี่ยข้อมูลจากที่เราเนี้ยประมาณหมื่นเจ็ดพันกว่าคนเนี่ย
เราพบว่าอาการที่เราพบผิดปกติหลังจากที่เขาจากโควิดแล้ว
คือเรื่องของปัญหาเรื่องการนอนคือนอนไม่ค่อยหลับ

ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนตอนต้นว่า

ษาเฉพาะนะครับโดยหลักการคือรักษา นะครับแล้วก็พยายามฟื้นฟูร่างกาย
ปอดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มจากเบา
แพทย์ไหมเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า ตัว ลองโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
เกิดขึ้นกับระบบไหนนะครับถ้าเกิดขึ้นกับระบบหัวใจหลอดเลือด
ก็ต้องแพทย์ให้คุณหมอวินิจฉัยแล้วก็ให้การดูแลรักษา
ซึ่งก็จะรักษาตามผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น

พูดง่ายก็คือสมมุติว่าไอไม่หยุด

ถูกไหมฮะรักษาไปตามอาการ

คือถ้าสมมุติว่าเราเราไอครับเบื้องต้นก็ปรับพฤติกรรมตัวเองนะครับ
หลีกเลี่ยงของที่กระตุ้นไอนะครับรับประทานยาแก้ไอได้ครับ
ถ้ายังมีไออยู่ดีขึ้นนะครับก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์ตรวจนะครับ
เพราะจริงอาการไอเนี่ยมันเป็นอาการไม่ใช่ตัวโรค
ว่าเป็นจากเรื่องของมีปัญหาที่ปอดไหม ครับครับ สี่ห้า
นานแค่ไหน ปล่อยไว้นานแค่ไหนมันจะกลับมาปกติ
กี่เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน
หลังจากโควิดหายแล้วเนี่ย ผลวิจัยเป็นยังไงครับ
อันนี้ตอบไม่ได้ครับผมจะบอกว่าในข้อมูลของต่างประเทศเองเนี่ย
ก็ยังยังไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้นะครับเพราะว่า
ที่เรียนนะครับว่าอาการเนี่ยมันมีต่อเนื่องได้นะครับ
ซึ่งไปถึงหกเดือนได้หลังจากที่ วินิจฉัยแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่บางคนไม่เป็นเลยนะครับ
ที่เราดูข้อมูลตอนนี้ครับในต่างประเทศเนี่ย
เราพบว่าจากข้อมูลของคนที่เป็นรองโควิดเนี่ยครับ
พบได้ตั้งแต่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ถึง หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในใน area นะครับ
แต่ว่าข้อมูลที่ การเก็บข้อมูล ของประเทศไทยตอนนี้ครับ
ที่นำเรียนว่ามีเราพบว่าเป็นลองโควิดประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ถึงจริงนะครับ
เพราะว่ามันเป็นการโดยตัวผู้ป่วยเอง
เพราะจริงแล้วเนี่ยยังมีโรคอื่นที่เขาเป็นอยู่
แต่ว่าก็เฉลี่ยเนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ
ช่วงเวลาช่วงอายุช่วงอายุที่น่าห่วงเนี่ย
ระหว่างคนอายุมากกับคนอายุน้อย

จริงอย่างนี้ครับถ้าเท่าที่ดูปัจจัย
แล้วก็ดูจากการทบทวนข้อมูลจากต่างประเทศนะครับ
ปัจจัยสำคัญสำคัญคนที่จะเป็นรองโควิดนะครับ
ก็จะมีตั้งแต่คืออายุมาก
ส่วนใหญ่พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายนะครับ
แล้วก็มีน้ำหนักเกินมีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับ
ช่วงที่ป่วยโควิดอาจจะมีอาการมากกว่า

คนที่ป่วยเป็นโควิดอาจจะมีเรื่องของไอน้ำมูก

เมื่อยตัวปอดอย่างนี้ครับ

ว่าต้องช่วยหายใจอย่างนี้ครับมีโอกาส
ครับสรุปก็คือ หนึ่ง
ถ้าอาการมันไม่หนักมากปล่อยมันหายไปเอง
ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องไปตรวจไม่ต้องไปหาหมอ

ถ้าเราดูตัวเองแล้วรับประทานยาเบื้องต้นแล้ว
อาการดีขึ้นอันนี้ก็จบไป
ยกเว้นว่าแต่ว่าคนที่ยังมีอาการอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจ
หรือว่าชุดงานของเราเกี่ยวกับลงโควิดแน่
แล้วก็มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมาก
ควรจะไปปรึกแพทย์ให้แพทย์วินิจฉัยแล้วก็ตรวจ
แต่ถ้ารู้สึกอ่อนเพลียเพลียเพลีย เอ๊ะนอนหลับไม่ค่อยดีเหมือนเก่า

จะเรียนว่าจริงแล้วเนี่ยอ่อนเพลียเป็นอาการที่เจอได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างหมอบอกนะครับว่า

อันที่สองออกกำลังครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับพักผ่อนให้เพียง
ถ้าอันนี้เราทำได้ลองดูว่าอาการที่เราอ่อนเพลียเราดีขึ้นไหม
ครับครับเอาละได้ประโยชน์ได้ความรู้ครับ

คุณหมออัตสิทธิ์นะครับศรีสมมุติซึ่ง
อรรถสิทธิ์ศรีสุบัติ ที่ปรึกษากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขครับ